เกิดเหตุคนร้ายไปยิงถล่มบ้านผู้พิพากษาสมทบสารแรงงานกลาง
ซึ่งกล้องวงจรปิดนั้นสามารถจับภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้ครับ
คลิปเหตุการณ์รถต้องสงสัยเป็นรถเก๋งสีขาวและรถจักรยานยนต์
แล่นผ่านหน้าบ้านที่มีกล้องวงจรปิดนะครับ
ซึ่งอยู่ติดกับบ้านเลขที่ ห้า หมู่ สาม ตำบลครอง เจ็ด อำเภอครองหลวง จังหวัดปทุมธานี
เป็นบ้านของนายบรรพฤษยังเจริญครับผู้พิพากษาสมทบสารแรงงานกลางสารแขวงปฐุมวัน
สักพักหนึ่งพอเห็นรถก็มีการเกิดเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดทีเดียว
จากนั้นรถทั้งสองคันก็แล่นหลบหนีไปมุ่งหน้าไปทางถนนเรียบครอง
ระหว่างอำเภอครองหลวงกับอำเภอหนองเสือครับ
หลังเกิดเหตุการณ์ตำรวจเข้าไปตรวจสอบบริเวณประตูรั้วบ้านพบรอยกระสุนปืนแปดรู
บริเวณบานประตูสังกษีแล้วก็รั้วเหล็กนะครับ
โดยมีหัวกระสุนทะลุไปที่เสาปูนด้านในบ้านจนเสียหาย
จากนี้ก็ยังพบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่แปดปลอกด้วยกัน

นายบรรพฤษบอกว่าขณะที่เกิดเหตุตัวเองกำลังนอนอยู่ในบ้าน
แต่ก็ไม่ได้ลุกขึ้นไปดูเพราะเกรงจะเกิดอันตรายครับ
ประมาณตีสามได้ยินเสียงอาวุธปืน ประมาณ
แปดนัด ครับ แล้วก็กำลังนอนอยู่แต่ไม่ได้ออกมาดูเพราะว่ากลัว กลัวว่า โดนยิง แล้วก็ไม่รู้ว่ายิงเข้าบ้านด้วย ก็เลยไม่ได้ออกมาดู ครับ อืม อืม ครับ โอ้ มามา

ประมาณเจ็ดโมงเช้า ออกมาดูมาหน้าบ้าน เจ็ดโมงเช้าถึงจะรู้
คืออาจจะเป็นการยิงข่มขู่
เพราะว่าตอนแรกคิดว่าข่มขู่เพราะว่าระยะมันหวังหวังชีวิตเลยครับ

นายบรรพฤษยังบอกนะครับว่าหลังจากเกิดเหตุก็
ไม่ได้ขอให้ตำรวจไปดูแลความปลอดภัย

เพราะว่าตัวเองก็ทำงานด้วยความบริสุทธิ์ใจ
มีการเรียกคนในบ้านไปสอบประคำเกือบทั้งหมดแล้วด้วย
ก็ขอให้ทางเจ้าหน้าที่นั้นตามจับคนร้ายดำเนินคดีให้ได้ในเร็ววัน
ขณะที่พลตำรวจโทษสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข

ก็สั่งกำชับให้ไม่ได้ติดตามคนร้ายดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุด
เพราะคนร้ายกล้าลงมือก่อเหตุบ้านของผู้พิพากษา

และถ้าเป็นบ้านของประชาชนคนธรรมดาจะอยู่ได้อย่างไรนะฮะ